สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับสถานการณ์ฟ้าฝนที่ตอนนี้อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าเป็นฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดอันตรายอื่นตามมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
การใช้รถใช้ถนนในระยะนี้ต้องระวังแล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
อย่างที่ได้มีการคาดการณ์นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในครั้งนี้
เป็นผลมาจากอากาศเย็นจากจีนที่มีการแผ่ลงมานะครับ
ทำให้อากาศเย็นมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่เข้ามาปกคลุมเมืองในของเรา
นี่คือการคาดการณ์การเคลื่อนตัวของอากาศเย็น
สังเกตว่าสีม่วงคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
จะค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
ในช่วงกลางคืนต่อเนื่องถึงช่วงสายนะครับ
แบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันพฤหัสบดี
ก่อนที่ลมหนาวระลอกนี้จะออกจากบริเวณแผ่นดินใหญ่ลงสู่ทะเล
นั่นก็หมายความว่ายังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดี

ก็จะเป็นการคาดการณ์เรื่องของกระแสลม
จะสังเกตว่าในขณะเดียวกัน
บริเวณทางตอนล่างยังคงมีกระแสลม
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลเข้ามาปกคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อากาศในช่วงเย็นนั้นมีลักษณะร้อนอบอ้าวนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นฝนครับที่จะเข้ามามีบทบาทในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบนนะครับ
แล้วก็แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ
ส่วนปัจจัยตัวนี้ครับเป็นปัจจัยที่ทำให้ตอนนี้ครับภาคเหนือฝนโอกาสเกิดน้อยหน่อยนะครับ
เพราะว่าเป็นกระแสลมที่มาจากบริเวณฮิมาลัยนะครับเป็นกระแสลมเย็นนะครับ
ทำให้ตอนเช้าครับอากาศภาคเหนือจะเย็นตอนบ่ายท้องฟ้าโปร่งแดดจะแรงเป็นพิเศษ
สังเกตว่าภาคเหนืออุณหภูมินั้นต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ
แต่ว่าพอไปดูในช่วงบ่ายนะครับอุณหภูมิก็พุ่งไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ยังไงก็ระวังกันด้วยส่วนภาคใต้นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังกันหน่อย
เหนือช่วงนี้หมอกควันก็ยังคงเยอะอยู่นะครับ
และนี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันในสัปดาห์นี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ